หลังจากที่มีการเลื่อนพิจารณาว่าจะรับหรือไม่รับคำร้อง
กรณีที่ผู้ตรวจการแผ่นดินนั้นยื่นเรื่องมาให้สารรัฐธรรมนูญนั้น

วันนี้สำนักงานสารรัฐมนูลคณะตุลาการสารรัฐมนูล
ประชุมเพื่อพิจารณาว่าจะรับคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดิน

หลังจากขอให้สารรัฐธรรมนูญนั้นพิจารณาตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อย
กรณีที่รัฐสภามีมติไม่เห็นชอบกับการเสนอชื่อ
นายพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักก้าวไกล
และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเป็นนายกรอบที่สอง
ว่าขัดหรือแย้งกับรัฐมนูลหรือเปล่า
ก็คือกรณีมติของรัฐสภาเมื่อ สิบเก้า กรกฎาคมนะฮะ
ที่บอกว่าเสนอชื่อคุณพิธาโหวตเป็นนายกซ้ำรอบที่สองไม่ได้
เพราะมองว่าเป็นการเสนอยัตติซ้ำ
จะไปขัดกับข้อบังคับข้อที่ สี่สิบเอ็ด ของข้อบังคับสภา
สำนักงานสารรัฐธรรมนูญนั้นได้ออกเอกสารข่าวบอกว่าสารรัฐธรรมนูญ
พิจารณาข้อเท็จจริงตามคำร้องเพิ่มเติมและเอกสารประกอบแล้ว
เห็นว่าคำร้องนี้มีประเด็นสำคัญที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ
และมีประเด็นเชิงหลักการการปกครองระบอบประชาธิปไตย
มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่จะต้องพิจารณาเพิ่มเติม
จึงให้เลื่อนการพิจารณาส่งคำร้องและให้สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญนั้น
ศึกษาข้อมูลเพื่อประกอบการพิจารณาของศาลต่อไป
สำหรับคำขอให้กำหนดมาตรการหรือวิธีการชั่วคราวก่อนการวินิจฉัย
ให้รอสั่งในคราวเดียวกันกับการพิจารณาสั่งคำร้อง
ทั้งนี้ให้ผู้ร้องระบุสถานะบุคคลของคณะผู้ร้องเรียนที่
ทุกรายว่าเป็นประชาชนหรือสมาชิกรัฐสภา
โดยให้ยื่นต่อสารรัฐมนูลภายในวันที่ สิบห้า สิงหาคม
และให้นัดพิจารณาคำร้องนี้ สิบหก สิงหาคมเวลา เก้าโมงครึ่ง
ดังนั้นเดี๋ยวรอติดตามครับวันนี้สารรัฐมนูลนั้น
เลื่อนการพิจารณานะยังไม่รู้ว่าจะรับหรือไม่รับคำร้อง
ไปรู้อีกทีก็น่าจะ สิบหก สิงหาคม เก้าโมงครึ่งฮะ ใช่ค่ะ